คุณผู้ชมคะกว่าที่ทีมดำน้ำจะเข้าไปเจอน้องได้
โอ้โหเดี๋ยวเราวันนี้ในไทยรัฐทีวีมีการใช้กราฟิกสรุป
ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจแบบง่ายมากยิ่งขึ้น
เดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม
เนี่ยอันนี้เราเอาแผนที่นี้มาจากแผนที่สังเกต
ที่ทางผู้ว่ามาบอกว่าหลังจากนี้นะ
เดี๋ยวใช้แผนที่นี้ตรงกันเราก็มาทำเป็นกราฟิกให้มันสวยงาม
เพราะแผนที่สังเกตของผู้ว่าคือเหมือนเป็นลายเส้นนะนะ
ใช่ค่ะก็แผนที่นี้เนี่ยก็บอกเราว่าจากโถงปากถ้ำเนี่ยไปจนถึงพื้นที่ด้านในเนี่ย
ทุกหน่วยก็ปฏิบัติภารกิจนะคะ
คือต้องเดินเท้าบนพื้นที่ต่างระดับที่มันมีความลาดชันสูง
หลังจากนั้นก็ต้องดำฝากระแสน้ำที่มันไหลเชี่ยวกรากไปตั้งแต่ปากถ้ำ
แล้วคุณผู้ชมจะเห็นโถงหนึ่งโถงสองโถงสามเนี่ยค่ะต้องผ่านสามจุดนี้

แล้วก็อย่างที่บอกบริเวณโถงสามก็มีการตั้งเป็นกองบัญชาการ

แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ใช้ชีวิตกินนอนกันอยู่ในถ้ำนี่แหละค่ะ
จากปากถ้ำไปจนถึงสามแยกเนี่ยนะระยะทางประมาณสองกิโลเมตร

ก็เมื่อวานนี้นะคะก็มีนักประดาน้ำอาสาจากหน่วยงานต่าง
เขาก็ขนลำเลียงอุปกรณ์เอาไปไว้ที่โถง
เพราะผู้ว่าเนี่ยบอกเลยนะบอกว่าตอนนี้มีถังถังอากาศเนี่ย

ไฟฟ้าหลอดไฟสายโทรศัพท์เชือกเนี่ย

แล้วที่คุณผู้ชมเห็นเป็นถังอากาศที่เขามาผูก
ห่างกันทุก ยี่สิบห้า เมตร
วางแนวเชือกเป็นเบสไลน์
คือเหมือนกับเป็นเชือกในการคลำทาง
เพราะว่าบางทีน้ำมันขุ่นใช่ไหมที่ผ่านมา
เขาก็จะต้องมีการโยงเชือกเอาไว้แบบนี้

ถ้าต้องนำน้องออกมาผ่านทาง
โถงหนึ่งโถงสองโถงสามโถงสองโถงหนึ่งย้อนมาปากถ้ำเนี่ยนะฮะ

ใช่ค่ะแล้วก็เจ้าถังพวกนี้จะช่วยน้องได้

ก็ถือว่าเป็นจุดที่วิกฤตของทีมดำน้ำเหมือนกันนะ

แล้วก็ลงในทางแคบต้องเลี้ยวซ้ายไปอีก

ผู้ว่าบอกว่ามีระยะทางยาวประมาณสัก สิบห้า เมตร
จุดวิกฤตเขาบอกว่าโอ้โหเป็นรูลอดผ่านเล็กแค่นั้นเองนะฮะ
ใช่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นนักประดาน้ำต่างชาตินะ

จะเข้าตรงนี้ไม่ได้เลย
ดังนั้นภารกิจที่ผู้ว่าบอกเมื่อวาน
อกจากจะผ่านเจาะผ่านช่องนี้ให้ได้แล้ว
จะต้องทำให้ช่องนี้มันอยู่ขนาดใหญ่เหมือนเดิม

เพื่อให้ปฏิบัติภารกิจแบบสำเร็จลุล่วงนะคะ
นี่ทีมข่าวของเราทำกราฟิกให้ดู
แบบว่ามีความลึก ความตื้นนะฮะต้องเดินผ่านเนิน ทุกมุมเลย
ดำน้ำตรงไหนอย่างไรบ้างเห็นชัดเจนนะครับ
ใช่ทีนี้ลองเปรียบเทียบดูคุณผู้ชมเมื่อกี้
ที่ผู้ว่าบอกว่าเป็นระยะทางยาว สิบห้า เมตรใช่ไหม
ถ้าเกิดระยะ หนึ่ง เมตรเนี่ยเราต้องเดินประมาณ สาม ก้าว
ดังนั้นถ้าเกิด สิบห้า เมตร ก็จะใช้เวลาในการเดินเนี่ย
ก้าวอันนี้คือเดินนะคะ ใช่แต่ถ้าเกิดว่ายน้ำ เดินปกตินะ
สระว่ายน้ำมาตรฐานของเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบปีเนี่ย
คือระยะทาง สิบห้า เมตร จะต้องใช้เวลาประมาณ สอง นาที
แต่สิ่งที่ทั้งซิลเอ่ยทั้งนักดำน้ำจากต่างประเทศ

ตรงนั้นมันไม่เหมือนสระว่ายน้ำมาตรฐานไงคะ
มันคือความแรงของน้ำเอ่ยความมืดเอ่ย
เรื่องความขุ่นความใสของน้ำก็มีผล
รวมถึงเส้นทางที่มันเป็นโขดหิน
เป็นช่องขนาดเล็กมันมีความสลับซับซ้อนด้วย
ครับเวลาว่ายน้ำเวลาดำน้ำนะคุณ

พยายามไหลออกมาที่ปากถ้ำใช่ไหมไหลลงที่ต่ำ
แต่ว่าเรากำลังเหมือนขึ้นเนินเหมือนกัน
ดังนั้นเราก็สวนกับทางน้ำไหลเชี่ยวนะฮะ
ใช่ค่ะจุดวิกฤตที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
ถ้าเกิดว่าผ่านตรงนี้ไปได้ไม่ใช่เจอเลยนะคะ
ยังต้องเดินในทางลาดชันไปอีกสี่ร้อยเมตร
หลังจากนั้นดำน้ำต่อไปอีก๑๓๐เมตร
ถึงจะถึงหาดพัทยานะคะ

จากจุดสามแยกไปยังหาดพัทยามีระยะทางประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร
เราลองคำนวณโดยเปรียบเทียบกับการว่ายน้ำ
สระขนาดมาตรฐานระดับโลกซึ่งอยู่ที่ห้าสิบเมตร
โดยเฉลี่ยปกติคนเราจะว่ายน้ำในสระห้าสิบเมตรหนึ่งรอบ
ก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า วินาทีถึง หนึ่ง นาที
แต่ถ้าเราลองเทียบกับอัตราการไหว้ของซิล
ที่ทำได้เมื่อวานี้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ต่อ หนึ่ง ชั่วโมง
คุณ โอ้โหคุณดูสิอันนี้คือเปรียบเทียบแบบให้เห็นชัดเลยเห็นไหม
ดูซิลเหมือนกับแบบจะต้องค่อยเข้าไปเนี่ยค่ะ
ระยะทางตรงนี้เป็นสระขนาดห้าสิบเมตร
ใช่ครับแล้วถ้าซิลว่ายน้ำห้าสิบเมตรเนี่ย
คือต้องใช้เวลาถึงยี่สิบนาที
แต่ในขณะที่ไหว้สระปกติทั่วไปใช้เวลาแค่หนึ่งนาที
แล้วเราลองเปรียบเทียบระยะมากกว่านั้น
คือถ้าระยะ หนึ่ง กิโลเมตร หรือว่า หนึ่งพัน เมตร

คือไปกลับไปกับสระว่ายน้ำห้าสิบเมตรประมาณยี่สิบรอบ
คนธรรมดาใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที
แต่ทีมปฏิบัติการค้นหาภายในถ้ำหรือซิล
ต้องใช้เวลาดำน้ำถึงหกชั่วโมง
ในการว่ายน้ำภายในถ้ำ๑กิโลเมตร
หรือเท่ากับการไหว้ไปกลับในสระธรรมดาคุณ สามร้อยหกสิบ รอบ
คือที่เอามาเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมเห็น
เพราะว่าก่อนหน้านี้คำถามมันเยอะเหลือเกินไงว่าทำไม
ยไม่ถึงสักทีทำไมดำไม่ถึงสักที
ทำไมต้องรอนานทำไมมันหลายวันเกินไปแล้วนะ
ไหนบอกว่าซิลเก่งมีแบบเก่งสุดแล้วไง
แต่ไหว้ไปก็ติดปัญหาติดอุปสรรคภายในถ้ำนะฮะ
น้ำมาแรงน้ำขุ่นติดโขดหินติดช่องติดมุด
ติด หินงอกหินย้อยอะไรเนี่ยคุณคิดดูว่า
เราว่ายน้ำหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยพันเมตรเนี่ย
ว่ายน้ำเราใช้เวลากี่นาทีเอง๒๐นาที
แต่ซิลเขาว่ายน้ำหนึ่งกิโลเมตรในถ้ำหกชั่วโมง
แต่ว่ายังดีอย่างหนึ่งไงคุณสืบสกุลคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
เรื่องสภาพอากาศฟ้าฝนค่อนข้างเป็นใจ
เพราะว่าการที่จะปฏิบัติภารกิจในถ้ำเนี่ย

ไม่มีฝนตกลงมาเป็นการเติมน้ำในถ้ำ
แต่ส่วนหนึ่งนอกจากฟ้าฝนเป็นใจแล้ว
ภารกิจตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันค่ะ
คือการระบายน้ำออกจากถ้ำ
ไม่ว่าจะเป็นการเร่งสูบน้ำทั้งภายในถ้ำ

รวมถึงการระบายน้ำออกทางบริเวณถ้ำไซทอง
แล้วก็ยังมีการเจาะน้ำบาดานโดยรอบถ้ำด้วยนะคะ
จนช่วงเย็นเมื่อวาน
ก็มีรายงานว่าหน่วยซิลสองนายเนี่ย
นำถังอากาศติดตัวไปด้วยคนละสามถัง
จะไปลุยต่อจากจุดดำน้ำจากโถงสามไปพัทยาบีช
ประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
เราก็ถึงจะมาได้ยินข่าวดี
จากทางผู้ว่าราชการจังหวัดนั่นเองนะคะ
นะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ
เราก็จำลองกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็นชัด
เทียบเรื่องของการว่ายน้ำของคนธรรมดา
กับการทำหน้าที่ของหน่วยซิล

ก็รู้เลยว่าหน่วยซิลของเราหล่อแค่ไหน
หัวใจหล่อมากด้วยจริง